เรื่องของฝนตกมาที่เรื่องของภัยแรงกันบ้าง
ภัยแรงส่งผลให้น้ำในอ่างเก็บน้ำลดลงนะครับ
โดยเฉพาะจังหวัดสุรินทำให้เราเห็นประสาทเก่าแก่โผล่ขึ้นมานะครับ
ไปพบประสาทเก่าแก่ตกสำรวจที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ
ซึ่งอยู่ชายแดนไทยของกัมพูชาโผล่ขึ้นมาสององค์จากปัญหาเรื่องของน้ำแรงครับ
ชาวบ้านโอทะลันพัฒนานะครับที่ตำบลจรัสที่อำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ไปค้นพบชิ้นส่วนของประกาศปราสาทขอมโบราณครับที่ชาวบ้านในพื้นที่เรียกกันว่าปราสาทตะเปียงรุนครับ
ภาษาเขมรเนี่ยแปลว่าปราสาทที่มีแหล่งน้ำรายล้อมไปด้วยต้นรุนหรือไม้พื้นเมืองโบราณนั่นเองครับ
พื้นที่ค้นพบประสาทอยู่ที่บริเวณกลางอ่างเก็บน้ำธรรมนบซึ่งอยู่ติดกับชายแดนไทยกัมพูชา
ไปพบซากประหลักหักพังของชิ้นส่วนปราสาทซึ่งยังพอเหลือเป็นเขาโครงบ้าง
เป็นตัวประสาทสององค์ครับชาวบ้านเรียกกันว่าองค์เพราะ
ภาษาไทยเนี่ยแปลว่าองค์ผู้ชายแล้วก็องค์เสรยนะครับ
ภาษาไทยก็แปลว่าองค์ผู้หญิง สร้างอยู่เคียงคู่กันเป็นปราสาทเก่าแก่สององค์นะครับ
สอบถามชาวบ้านในพื้นที่ก็ทราบว่าเคยมีเจ้าหน้าที่กรมศิลปากร
จังหวัดนครราชศรีมาลงพื้นที่ไปสำรวจแต่ว่าเรื่องกลับเงียบหายไป
ทำให้ประสาทนั้นถูกทิ้งร้างเดิมประสาทมีความสูงประมาณหนึ่งเมตรครับ
ช่วงเวลาน้ำหลากก็จะจมหายไปเวลาน้ำหน้าแรงแบบนี้
น้ำลดประสาทก็จะโผล่ขึ้นมาให้เห็นแบบนี้แหละครับ นายนันโพธรรมอายุ เจ็ดสิบห้า ปีบอกว่า
เคยไปมีคนไปขุดพบพระรูปวัวตัวหนึ่งนะครับเป็นองค์ทองคำทั้งองค์ครับ
แล้วก็มีสร้อยคอทองคำแล้วก็สังวานโบราณด้วยขณะบางรายเนี่ยพยายามไปขุดหาของเก่าทั้งวันทั้งคืน
แล้วก็น่าจะนำออกไปจากพื้นที่แล้วปัจจุบันนะครับ
ยังคงปรากฏร่องรอยของการขุดค้นเพื่อหาสมบัติเป็นทางลงลึกลงไปจนกลายเป็นบ่อน้ำขนาดใหญ่ครับ
สำหรับชิ้นส่วนของประสาทที่พบนั้นนำไปมอบให้กับโรงเรียนบ้านโอทะลั
เพื่อเก็บรักษาแล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์พร้อมกับเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ลงพื้นที่ไปสำรวจข้อได้จริงทางประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งครับ